ปราโมทปราธานค่ะเหมือนจะ
เงียบนะสำหรับว่าเรื่องนี้
ตอนแรกมันมีกระแสมาที่ว่าเหมือนเขาจะมีคนอื่น
เลิกกับแฟนสิบเอ็ดปีแต่พอเจอปุ๊บเจอข่าวแมทก็
เหมือนกลบกระแสแต่ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ไม่กลบจ้าส่งไม้ต่อกันไปเลยนะคะด้วยวลี
ใช่จริงเราต้องบอกว่าเรานำเทรนด์นะเรานำเสนอก่อนเลย
นี่แหละค่ะอย่างที่บอกไปว่าหวยมาตกอยู่ที่โอ๊ตปราโมทประธานเมื่อวานนี้
เราบอกอยู่วันก่อนว่ามีกลิ่นตุใช่ไหม

ฝ่ายหญิงคุณกิ้นออกโรงแจงทียิบเลยนะคะ
บอกว่าเสียใจมากที่โดนทิ้ง
แล้วก็โดนเทแบบกระทันหันทั้งที่ฝ่ายชายเนี่ยเอ่ยปากว่าจะไปสู่ขอ
หลังจากปิดจ๊อปคอนเสิร์ตใหญ่

กลับมาบอกว่าตอนนี้เขาไม่พร้อม

แปลว่าแรงปรารถนาหมดแล้วค่ะ

เมื่อที่เราซ่อนไปของพี่โอดเองก็ชินกับการอยู่คนเดียว

อยู่มาได้ตั้งกี่ปีทำไมยังอยากอยู่คนเดียวตอนนี้
ปีผ่านไปอย่างนี้ ทำไมเพิ่งมานึกได้ว่าไม่อยากมี passion กับเขาตอนนี้อย่างนี้นะคะ
มาเนี่ยเธอไม่เคยขออะไรพี่โอ๊ตเลยขออยู่เรื่องเดียวแล้วก็ไม่เคยทำได้นั่นก็คือเรื่องของการห้ามนอกใจค่ะ ขออย่านอกใจได้ ไหม ค่ะโอ้โ ฮ

คุณกิ้นบอกว่าให้อภัยมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง

ที่ขอในสิ่งที่คุณโอ๊ตให้ไม่ได้ค่ะ

คนก็ไปตามสืบค้นนะคะ ซึ่งเราก็นำเสนอไปแล้วล่ะ
นางงามชอนะคะ ชอช้างชื่อชายานิดแหละ
เราเข้าไปดูในอินสตราแกรมเข้ามาล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมา
นางมีการชี้แจงอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็บอกว่าเขารู้จักกับพี่โอ๊ตมานานหลายปีแล้ว
แล้วก็ยังยืนยันความสัมพันธ์ว่า
ตัวน้องเองน้องนางงามกับพี่โอ๊ตเป็นแค่พี่น้องกัน

แค่นั้นจบปึ้งแล้วก็จะไม่อธิบายอะไรอีกแล้ว

เพราะจู่เธอโดนกระแสคอมเมนต์โจมตีค่อนข้างเสียหายนะคะ
ทั้งในทวิตเตอร์ทั้งในต่อหลายอย่างค่ะ
มีการแชร์ภาพของเธอแล้วก็ด่าหยาบคล้ายด้วย
อย่างในอินสตราแกรมของเธอเข้าไปเช็คมา
ล่าสุดนะคะไร่สตอเบอรี่ก็เยอะแยะเหมือนกัน
นะคะก็ส่วนคุณโอ๊ตปราโมทและผู้จัดการนะคะก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์
แต่อย่างใดนะคะก็ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
ช่วงนี้เทรนด์ครบซ้อนนอกใจมันอุ้ยรุนแรงมาก